คุณผู้ชมคะปัญหาถนนซุดตัวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผลโดยตรงจากภัยแรง
โดยเฉพาะถนนที่อยู่ใกล้กับแหล่งกักเก็บน้ำก็จะเสี่ยงซุดตัวมากเป็นพิเศษค่ะ
จากปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเกิดปัญหาถนนทรุดตัวในหลายพื้นที่
หากย้อนไปการเกิดถนนซุดตัวเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี
เกิดรอยแตกร้าวและซุดตัวอย่างหนักระยะทางกว่า หนึ่งร้อย เมตร
บริเวณถนนเรียบคลอง สิบสาม ตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี
ด้วยสาเหตุเกิดจากน้ำในคลองแห้งขอด
ขณะเดียวกันถนนริมคลองชลประธานในอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มีการซุดตัวความยาวกว่าร้อยเมตรลึกประมาณสองเมตร
พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดถนนทรุดตัวและพังเสียหาย
บริเวณหมู่ห้าตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ยาวกว่า สี่สิบ เมตร หลังจากน้ำในคลองลดลงอย่างต่อเนื่อง
ประกอบกับมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน
ทำให้ดินชุ่มน้ำแล้วเกิดการพังทลายสไลด์ลงคลอง
ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถนนเลียบคลองเก้า อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
เกิดการซุดตัวเป็นทางยาวประมาณ ห้าสิบ เมตร ลึกประมาณ หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร
หลังระดับน้ำในคลองเก้าลดลงจนบางจุดแห้งขอดจนเห็นพื้นดิน
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถนนคันคลองชลประทานพังสไลด์ลงคลอง
ตำบลไผ่วงอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งเป็นถนนลูกรังเรียบคันคลองชลประธาน
เกิดการพังสไลด์ลงคลองหลายแห่งเป็นระยะทางยาวกว่า ห้าสิบ เมตร ลึก สอง เมตร
และเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาเกิดถนนทรุดตัว
บริเวณถนนเรียบคลองขุนศรีจังหวัดนทบุรี
ลึกประมาณสองเมตรเป็นทางยาวกว่าห้าสิบเมตร
และพบดินเริ่มซุดตัวลงไปในคลองตลอดแนวอีกกว่า แปดร้อย เมตร
จุดด้านล่างพื้นคอนกรีตเป็นโพรง
ดินที่อยู่ด้านล่างเริ่มสไลด์ลงไปในคลองตลอดแนว
เนื่องจากน้ำในคลองขุนศรีลดระดับลง
และล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ สิบ มกราคม
ถนนสายลาดบัวหลวงสามเมืองเรียบคันคลองพระยาบรรลือ
บริเวณจุดกลับรถใต้สะพานตลาดบัวหลวงธานี
ตำบลสามเมืองอำเภอลาดบัวหลวง
ซุดตัวเป็นระยะทางยาวกว่า สี่สิบ เมตร
บางจุดลึกกว่า สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
และมีรอยแตกบนถนนอีกหลายจุด
สาเหตุน่าจะเกิดจากน้ำในคลองพระยาบรรลือแห้งขอด
ทำให้ดินใต้แนวเขื่อนเกิดสไลด์ตัวจนทำให้ถนนซุดค่ะ